อธิบดีกรมที่ดินก็ได้เสนอให้รัฐบาลประกาศยกเลิกสคหนึ่งที่มีอยู่ สี่ล้านสองแสน ฉบับทั่วประเทศ

พร้อมกับยืนยันการปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์หรือว่าออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ
ต้องทำกันเป็นขบวนการลำพังเจ้าหน้าที่ที่ดินทำเองไม่ได้นะครับ
โดยที่ประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท.
เห็นชอบรายงานของคณะกรรมการบูรณาการเร่งรัดการปฏิรูปทรัพยากรป่าไม้ของชาติ
ที่ได้มีการสรุปปัญหาแล้วก็ข้อเสนอแนะ
ในการหยุดยั้งและป้องกันการทำลายทรัพยากรป่าไม้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน
หลังพบว่าที่ผ่านมายังขาดความชัดเจนทั้งด้านนโยบาย
และการประชุมร่วมกันในระดับกรมและกระทรวง
หน่วยงานกลางที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้อง
ของการออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ป่า
ทำให้มีที่ดินที่ออกเอกสารสิทธิ์ทับซ้อนในพื้นที่ป่าจำนวนมาก
จากว่าแต่ละหน่วยงานยังใช้ภาพถ่ายดาวเทียมที่ไม่ตรงกัน
เพราะมีข้อเสนอให้สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ
บันทึกข้อมูลทรัพยากรป่าไม้ใกล้เวลาจริง
และแสดงผลการเปลี่ยนแปลงอย่างทันท่วงที
โดยระบุให้เร่งทำภายใน หนึ่ง เดือน ภายในพื้นที่เป้าหมาย
แล้วก็สามเดือนในพื้นที่อื่น
พร้อมกับส่งข้อมูลให้หน่วยงานที่รับผิดชอบในการดูแลป่าไม้
และสื่อมวลชนรวมทั้งปปชรับทราบให้ตรงกันนะครับ
นายอภินันซื่อธานุวงศ์อธิบดีกรมที่ดิน
ในฐานะสมาชิกสปทยืนยันว่ากรมที่ดินขอเสนอให้ใช้โอกาสนี้
ยกเลิกสคหนึ่งทั้งหมดทั่วประเทศ
ที่มีอยู่ประมาณ สี่ล้านสองแสนฉบับ
พร้อมกำหนดหลักเกณฑ์เยียวยาผู้ที่ถือครองอย่างถูกกฎหมาย

เพื่อล้างแล้วก็จัดระเบียบที่ดินใหม่ทั้งหมด
เนื่องจากมีที่ดินจำนวนมากที่รัศดรอยู่ก่อนที่จะประกาศ

ดังนั้นจึงต้องให้ความเป็นธรรมกับราศดรเหล่านี้ด้วย
การออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินของรัฐที่ไม่ชอบเนี่ย
มีผลต่อการทำลายป่าไม้
เทียบสัดส่วนกับการปล่อยปะละเลยของเจ้าหน้าที่

เพราะ ที่ดินที่ออกโดยไม่ชอบมันดังนะฮะ
แต่เมื่อเทียบสัดส่วนการปล่อยปละละเลยกับเจ้าหน้าที่ที่ดินของรัฐเนี่ย นะครับ

ไม่งั้นท่านก็กล่าวหากรมที่ดินว่าไปออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบ
แต่การบุกลุกทำร้ายตัดไม้ทำลายป่า
หรือการเข้าไปทำกินในที่ดินป่าไม้เนี่ยมันหลายปัจจัยนะฮะ
ตัวเลขเหล่านี้มันไม่มีการยืนยันหรอกครับ
แต่ผมกราบเรียนว่าที่ออกโดยไม่ชอบโดยการทุจริตของเจ้าหน้าที่เนี่ยมีไหม
มีครับ เยอะไหม เยอะครับ
เยอะครับ แต่ไม่ใช่เฉพาะ
ถ้าทำต้องทำเป็นทีมทำโดยเจ้าหน้าที่ที่ดินคนเดียวทำไม่ได้ครับ
ซึ่งสปทส่วนใหญ่ก็ล้วนสนับสนุนแนวคิดของนายอภินันท์นะครับ

เพื่อใช้โอกาสนี้จัดระเบียบให้กับรัศดรที่ถือครองอย่างถูกต้อง
พร้อมเสนอให้ทบทวนการทำงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใหม่
หลังพบว่ายังไม่ประสบความสำเร็จในการพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างทันท่วงที